สำหรับกรณีโควงโควิดกระทบกระเทือนกันทั้งวงการค่ะ
รวมไปถึงลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลด้วยนะคะ
เธอก็เดือดร้อนเหมือนกันอย่างที่บอกไป
งานแสดงคอนเสิร์ตไม่มีค่ะโอ้โหรับภาระหนัก
เพราะว่าต้องดูแลลูกน้องในวงอีกหลายคนเลยทีเดียวนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดพอโควิดซาค่ะได้เวลาเฮฮากันต่อค่ะ
ลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลเดินหน้าโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ทันที
กับเพลงที่มีชื่อว่าขาขาวสาวรถแห่ค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าต้องรีบกลับมาทำงานสร้างความสุขทางเสียงเพลงกันหน่อย
ให้กับแฟนคลับได้หายเครียดกันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเธอเองก็ได้รับผลกระทบหนักมากเหมือนกันทั้งธุรกิจฟิตเนสธุรกิจรีสอร์ทที่บุรีรัมย์รวมไปถึงงานแสดงคอนเสิร์ตต่างๆต้องงดไปหมดค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าทำเอารายได้หายหดเป็นล้านล้านเลยทีเดียว
ยังต้องแบกภาระเลี้ยงดูลูกน้องไม่ให้ตกงานด้วย
เพราะว่าไม่อยากไล่ใครออกสงสารทุกคนนะฮะ
เข้าใจหัวอกความยากลำบากไปด้วยกันค่ะ
เจอหนักขนาดนี้เจ้าตัวบอกว่าเครียดบ้าง
แต่พยายามปล่อยวางเพราะว่ากลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
พยายามไม่ให้ตัวเองเครียดหนักเนอะ
เพราะว่าเคยมีอาการเป็นภาวะ

ก็เลยทำกิจกรรมที่บ้านเกิดโดยไปอยู่ที่รีสอร์ท
แล้วก็ก่อสร้างนู่นนี่นั่นไปเรื่อย
ก็มีญาติมีญาติมีพี่น้องที่ช่วย

ปลูกถั่วฝักยาวเพื่อที่จะให้ใบมันใบเขียวมันบำบัด

โอ้ไม่ถึงหรอกค่ะคุณ
โอ้ยก็เยอะอยู่ค่ะ
ระหว่างที่สัมภาษณ์กันอยู่คุณผู้ชมดูสิออร่า
ความสวยความสดใสของลูกทุ่งสาวเตะตาตลอดเวลาเลยนะคะ
ขอกระแสถามสักหน่อยว่าที่ดูสวยขึ้นเอาจริงพี่หญิงลี
เพราะว่าหัวใจมันกระชุ่มกระชวยหรือเปล่า
ได้ยินแววมาด้วยว่าตอนนี้มีหนุ่มรู้ใจมาคอยตามดูแล

ก็มีบ้างอะไรบ้างค่ะ สวยขนาดนี้ก็มีบ้างแหละค่ะ ไม่ไม่
ไม่ถึงกับขั้นที่จะมาเปิดตัวอะไรหรอกค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเทเรานะเคยเปิดตัวแล้วอกหักนะคะ

แหมดูท่าความรักจะแฮปปี้จริง
แต่ว่าเอาจริงพี่แกยังไม่ออกตัวนะว่าคบหาสถานะไหน

เออนะแหมความสดใสออกมาทางแววตาเลย
ใช่ค่ะ ขอให้โชคดีในเรื่องความรักและการงานด้วยนะคะ